ในการตีทองคำเปลวจะเริ่มต้นด้วยการนำทองรีดหรือทองที่ผ่านการรีดจากทองคำแท่งมาแล้ว
เป็นลักษณะของทองที่พร้อมสำหรับการนำมาทำเป็นทองคำเปลว
ซึ่งทองรีดจะมีขนาดความกว้างโดยประมาณสี่เซนติเมตร
ช่างจะต้องนำมาเช็ดทำความสะอาดเพื่อขจัดคราบน้ำมันที่อาจติดมากับท้องรีดในขั้นตอนการรีดเพื่อให้เรียบมากขึ้น
แล้วจึงแล่งหรือการตัดแบ่งเป็นเส้นเส้น เพื่อง่ายต่อการตัดเป็นชิ้นเล็กๆ
ซึ่งจะเรียกว่าเป็นการลอนทอง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน